ทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับได้มีการแถลงถึงสถานการณ์ในอิสราเอล
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปฟังทางกระทรวงการต่างประเทศแถลงหน่อยนะครับ สัมภาษณ์ไปบ้างแล้วโดยบางท่านด้วยนะคะในเรื่องรายชื่ออะไรต่างๆเนี่ยก็อย่างที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแจ้งเมื่อวานนี้คือบางทีเราก็ไม่อยากจะเปิดออกไปตามสื่อก่อนที่ญาติพี่น้อง
จะได้รับทราบหรือได้รับการติดต่อนะคะเกรงว่าจะตระหนกตกใจไปเปล่าๆแล้วก็จริงๆก็อันนี้ก็เป็นการแจ้งที่ ทางการอิสราเอลก็ยังไม่ได้ยืนยันนะคะ
ก็เข้าใจว่าก็ยืนยันยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
แต่ว่าอันนี้เราจะติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ความพยายามในการอพยพคนไทยแล้วก็พลเรือนในพื้นที่นะคะ
ก็ทางฝ่ายอิสราเอลก็ในส่วนของแรงงานไทย
เราได้รับแจ้งว่ากองทัพอิสราเอลได้เริ่มอพยพคนไทยจากพื้นที่เสี่ยงภัยไป
ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วนะคะ
ก็จะมีหลายที่ด้วยกันที่ได้มีการอพยพออกไปนะคะ
ซึ่งอันนี้ที่เขาให้ทางสถานทูตช่วยก็คือว่า
ให้ช่วยแปลเอกสารต่างๆที่แจ้งข้อมูลข่าวสารในเรื่องการอพยพ
การทำตัวต่างๆเป็นภาษาไทยแล้วก็ให้ส่งเวียนให้กับพี่น้องแรงงานไทยในพื้นที่ต่างๆได้ทราบ
ซึ่งทางสถานทูตก็ได้ดำเนินการแล้วนะคะ
หากมีตกหล่นอะไรต้องต้องขออภัยด้วยแล้วก็ พี่น้องสื่อมวลชน
หรือว่าบรรดาญาติมิตรต่างๆมีช่องทางติดต่อยังไงก็ช่วยช่วยกันแจ้งนะคะ
ในเรื่องของการเดินทางกลับประเทศไทยก็เมื่อวานนี้ได้มีการประชุมศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อช่วงบ่ายที่กระทรวงการต่างประเทศ
ซึ่งท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกภูมิธรรมได้เป็นประธานนะคะ
แล้วก็ได้มีการคุยเตรียมการต่างๆในเรื่องของการใช้เครื่องบินของกองทัพอากาศในการไปดำเนินภารกิจอพยพนะคะ
ซึ่งในชั้นนี้ก็คือเราเตรียมการไว้ก่อน เตรียมการไว้หากมีสถานการณ์พร้อมที่จะ เดินทางไปลำเลียงเนี่ยก็จะได้ดำเนินการได้โดยโดยคล่องแคล่วรวดเร็วนะคะ
ก็ปกติในการดำเนินภารกิจอพยพก็อันที่หนึ่งเราก็จะต้องรู้วันที่เราจะเดินทางไป รู้เส้นทางที่เราจะไปนะคะ
เพราะว่าจะต้องทำการขออนุญาตการบินข้ามน่านฟ้าของประเทศต่างๆนะคะ
แล้วก็ในเรื่องของหนังสือเดินทางก็เป็นหนังสือเดินทางราชการนะคะ
อย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องขอวีซ่านี่ก็สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ฝ่ายอิสราเอลเองเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆอาจจะยังไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีการอพยพ
แต่ว่าถ้าเผื่อฝ่ายไทยต้องการที่จะอพยพพี่น้องแรงงานไทยแน่นอนขวัญเสีย อยากจะกลับบ้านเนี่ย
เขาก็พร้อมที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ได้นะคะ
ตอนนี้ทางสถานทูตเมื่อวานนี้ได้ได้เวียนแบบฟอร์มออกไปให้กับพี่น้องแรงงานไทยได้กรอกแสดงความประสงค์ว่าพร้อมที่จะกลับบ้าน
หรือไม่หรือว่าอยากจะอยู่ต่อที่อิสราเอลต่อไปเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ประสบภัย
หรือว่าหลายคนก็อาจจะคิดว่าเออฉันได้เสียเงินเสียทองเดินทางมาทำงานแล้วอาจจะอยากรอดูสถานการณ์เป็นต้น
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความสมัครใจด้วย ทางสถานทูตก็ได้พยายามเผยแพร่ในทุกช่องทางของสถานทูตแล้วนะคะ
สถานะของการกรอกแบบฟอร์มตอบรับมานะคะเมื่อวันที่ แปด ตุลาเวลาที่ แปด ตุลาเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเวลาท้องถิ่นนะคะ
ก็มีผู้แสดงความประสงค์ขอกลับไทยแล้ว หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คนนะคะ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คน แล้วก็
แจ้งว่ายังไม่ขอกลับอีก ยี่สิบสอง คนนะคะ อันนี้ก็คงจะมีการทยอยแจ้งความจำนงเข้ามานะคะ
เพราะว่าจำนวนคนไทยจำนวนพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลก็ตามที่ได้มีการเรียนไปแล้วก็ประมาณ สามหมื่น คนด้วยกันนะคะ
แล้วก็ คนไทยที่อยู่บริเวณ
จากการประเมินสถานการณ์ของ นักวิเคราะห์ฝ่ายต่างๆก็คิดว่า
ปฏิบัติการครั้งนี้ก็อาจจะมีความ ยืดเยื้อได้นะคะ
อย่างนั้นก็จริงๆทางฝ่ายเราเตรียมการไว้ก่อนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะก็
อย่างนั้นก็จริงๆทางฝ่ายเราเตรียมการไว้ก่อนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
เมื่อมีความพร้อมต่างก็จะได้ดำเนินการต่อไป
ทางสถานทูตได้ประสานงานอย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของภาครัฐอิสราเอลนะคะ
ทุกๆฝ่ายรวมทั้งทางท้องถิ่นด้วยนะคะ
เพื่อที่จะ หาหนทางช่วยเหลือแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบ
ท่านใดที่ติดต่อสถานทูตไม่ได้ก็ก็ ขอให้ใจเย็นนะคะสถานทูตแจ้งมาว่าโทรศัพท์นี่
ว่าเหมือนทุกครั้งที่มีการปฏิบัติการเมื่อเมื่อช่วงกลางๆปีเนอะ
เราก็เพิ่งปฏิบัติการเรื่องสุดานกันไปนะคะ
ก็ขอให้วางใจว่าเรื่องความปลอดภัยแล้วก็สวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะ
เป็นเรื่องที่รัฐบาลทางการให้ความสำคัญสูงสุดนะคะ
เป็นภารกิจหน้าที่ของสถานทูตของเรานะคะ
เวลาที่ไปอยู่ในต่างประเทศอย่างนั้นไม่ไม่ต้องห่วงนะคะ
หลังจากนี้จะมีการประชุมศูนย์ประสานสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างต่อเนื่องทุกวันนะคะ
วันนี้ก็จะมีในช่วงบ่ายจริงๆก็ตอนแรกตั้งไว้บ่ายสาม
ก็เลยตั้งการแถลงข่าวไว้ตอนห้าโมงเย็นเนอะ
ทีนี้เข้าใจว่าอาจจะมีการปรับเวลาประชุมศูนย์สถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเป็นบ่ายโมงนะคะ
เดี๋ยวดูอีกทีว่าเราจะเลื่อนเวลาแถลงข่าวขึ้นมาหรือไม่
แต่ว่าได้ประสานงานท่านทูตพันนภาที่ทางอิสราเอลเอาไว้ว่าห้าโมงเย็น
ก็อาจจะปรับได้เดี๋ยวพี่น้องสื่อมวลชนคอยติดตามด้วยนะคะ
ก็ ขอย้ำเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายให้ความสำคัญมาก
แล้วก็เราก็มีความเห็นอกเห็นใจพี่น้องแรงงานที่อยู่ในอิสราเอล
รวมทั้งญาติพี่น้องที่อยู่ทางนี้ซึ่งคงมีความ ตระหนกตกใจและความเป็นห่วงเป็นอย่างมากนะคะ
อย่างนั้นก็เราก็พยายามว่าในสถานการณ์วิกฤตนะคะสิ่งที่พยายามสื่อสารออกมาก็นิดหนึ่งไม่ไม่ให้เกิดความ ตื่นตระหนกนะคะ
แล้วก็ให้มีความมั่นใจว่าทุกฝ่ายจะพยายามดำเนินการกันอย่างเต็มที่
เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ฝ่ายล่ามช่วยแปลให้สื่อต่างประเทศสักเล็กน้อยแล้วพี่จะได้พักเสียง ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ Our Prime Minister has instructed the Ministry of Foreign Affairs to hold two press conferences a day to provide regular updates on the situation in Israel. So the pr- press conference today uh, will take place at eleven hundred hours and seventeen hundred hours, although the time in the afternoon.
ขอบคุณค่ะเช่นค่ะ
สถานการณ์ฉุกเฉินในทุกวันนะครับ

การแถลงจะร่นมาอยู่ในช่วงบ่ายสามหรือไม่
เพราะว่าจะมีการประชุมกันเร็วขึ้นนะครับ
จะมีการสอบถามข้อมูลจากหน้างาน

เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟ
อิสราเอลก็คือนางสาวพันนภาจันทราบรมนั่นเองนะครับ
มีการประเมินสถานการณ์ว่าสถานการณ์ในอิสราเอล
อาจจะยืดเยื้อแต่ประเทศไทยก็เตรียมความพร้อมนะครับ
แล้วก็มีการส่งเอกสาร
ในการให้คนไทยในอิสราเอล
ได้แสดงความจำนงว่าจะขอกลับไทย

ในพื้นที่ที่ไม่ได้ประสบภัยนะครับ
ก็ล่าสุดมีเอกสารที่คนไทยที่อยู่ในอิสราเอล
ได้มีการแสดงความจำนงในการขอกลับไทย

แล้วก็มีการแสดงความจำนงว่า
ยังไม่ขอกลับประเทศไทย ยี่สิบสอง คน
แต่ตอนนี้ทางสารทูตก็พยายามที่จะรวบรวมข้อมูลตรงนี้นะฮะ

ที่ต้องการจะเดินทางกลับแผ่นดินเกิดนะครับ
เนื่องจากว่าการอพยพหรือว่าการนำคนไทยกลับบ้านเกิดที่เมืองไทยเนี่ย
ต้องมีการสอบถามแบบสอบถามลักษณะแบบนี้
จากถามตามความสมัครใจในการเดินทางกลับ
เพราะว่ายังมีแรงงานไทยนะคะจากจำนวนทั้งหมดที่มีคนไทยไปเนี่ย

คือบางคนก็เหมือนกับเสียเงินแล้วก็มีการเซ็นสัญญา
ในการที่จะไปทำงานที่ไทยนะคะ
ซึ่งก็สัญญาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ขั้นต่ำประมาณ ห้า ปี
บางคนก็เสียเงินเสียทองไปเพื่อที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศ
ก็ต้องมีการสอบถามก่อนเพื่อถามความสมัครใจ
มีการประเมินกันว่าคนไทยอยู่ในพื้นที่ไหนของอิสราเอลบ้าง
ก็อย่างที่ทางกระทรวงแถลงว่าเกือบ สามหมื่น คน
คุณผู้ชมฮะความพยายามในการอพยพคนไทย
และแรงงานในพื้นที่อิสราเอลนะครับ
ทางเอกอัครราชทูตแล้วก็ทางกระทรวงการต่างประเทศของไทยเนี่ย
ได้มีการประสานกับในส่วนของรัฐบาลอิสราเอล
และกองทัพอิสราเอลได้ข้อมูลมาว่ากองทัพอิสราเอล
เริ่มอพยพคนไทยจากพื้นที่เสี่ยงภัย
ไปยังพื้นที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
นี่เป็นการแถลงในช่วงต้นนะฮะของทางด้านโฆษกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ซึ่งถ้าทางโฆษกมีข้อมูลที่น่าสนใจเพิ่มเติมอย่างไร
โดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขของทั้งคนที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
คนไทยที่เสียชีวิตและคนไทยที่รับบาดเจ็บนะฮะ
เดี๋ยวเราจะตัดรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อเนื่องนะครับ

รวมทั้งบุคคลที่เป็นคนอิสราเอลเองนะคะ ครับ